พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ค่ะ
เปิดงานศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ หกสิบสอง พร้อมมอบรางวัลแก่ผู้ที่ชนะเลิศการประกวดต่างๆค่ะ

พลอากาศเอกชะลิดพุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์
เปิดนิทัศกาลการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ หกสิบสอง และมอบรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดต่างๆนะคะ
ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหอศิลป์หอศิลป์กรุงเทพมหานครค่ะ
โดยมหาวิทยาลัยศิลปากรได้ร่วมกับกรมศิลปากร
และได้รับการสนับสนุนจากองค์กรภาคเอกชน
ปีนี้มีผู้ส่งงานร่วมประกวด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนนะคะ จากผลงาน สองร้อยแปด ชิ้น

จิตรกรรม ประติมากรรม ผ้าพิน และสื่อประสม
คณะกรรมการได้คัดเลือกตัดสินผลตามประเภท
ประกอบไปด้วยผลงานที่ได้รับรางวัลและคัดเลือกเข้าร่วมแสดงทั้งหมด แปดสิบ ชิ้น
แบ่งเป็นผลงานที่ได้รับรางวัล สิบสี่ ชิ้น และคัดเลือกเข้าร่วมแสดง หกสิบหก ชิ้นค่ะ
นางสาวปรมพรสิริกุลชยานนท์นะคะเป็นผู้อำนวยการหอศิลป์
มหาวิทยาลัยศิลปากรเปิดเผยว่าการจัดแสดงผลงานศิลปกรรมแห่งชาติ
เพื่อสนับสนุนให้ศิลปินได้แสดงออกถึงทักษะความสามารถ
ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปกรรม อันเป็นผลให้เกิดการพัฒนาวงการศิลปกรรมร่วมสมัยให้ทัดเทียมมาตรฐานสากลค่ะ
ปีนี้มีศิลปินที่ได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินชั้นเยี่ยมคนที่ ยี่สิบสอง ประเภทประติมากรรมด้วยนะคะ
และได้รับรางวัลประกาศนียบัตรเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองจากผลงานที่ชื่อว่า

ก็คือนายประวิทย์วิชายะค่ะ
การแสดงศิลปกรรมแห่งชาตินะคะก็ถือได้ว่าเป็นเวทีประกวดศิลปกรรมระดับชาตินะคะ
ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยค่ะครั้งนี้เป็นครั้งที่ หกสิบสอง
เราเปิดโอกาสให้ศิลปินทั่วประเทศส่งผลงานเข้ามาร่วมประกวดนะคะ
แล้วก็แบ่งผลงานเป็นสี่ประเภทเหมือนเดิม
ก็จะมีจิตรกรรมปฏิมากรรมภาพพิมพ์แล้วก็สื่อผสมค่ะ
สำหรับงานชิ้นนี้ก็มีชื่อผลงานว่าชีวิตที่เสียสมดุลนะคะ
ก็มีแรงบันดาลใจมาจาก ความรู้สึกข้างในของตัวเองที่
ที่ได้รับการ แรงบันดาลใจที่มันเกี่ยวกับชีวิตที่มันเจ็บปวด
มันผิดพลาดล้มเหลวของชีวิตนะฮะก็เอามาสร้างเป็นผลงานครับ
งานนี้จะจัดแสดงไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะ
และจากนั้นมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะจะนำผลงานศิลปกรรม
ไปจัดแสดงสัญจรในส่วนภูมิภาคอีก แปด แห่งทั่วประเทศค่ะ